กับผมนายประเสริฐจันทรลวงทอง
สมาชิกสภาผู้แทน
ราษฎรจังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทย
กับผมได้รับมอบหมายจากภักดิ์เพื่อไทย
ให้ อภิปรายไม่ไว้วางใจ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
กรณีทุจริตต่อหน้าที่ในการใช้งบกลาง
วงเงิน สองพันห้าสิบเอ็ด ล้านบาท

กับผมเสียดายเวลาแปดปีที่ผ่านมา
ผมเรียนว่าถ้าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีวันนั้น

ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าชัดชาติ

น่าเสียดายโอกาสของประเทศไทย
นอกจากนั้นแล้ววุฒิภาวะของพลเอกประยุทธ์เอง

กล่าวหา ผู้อื่น
ตัวอย่างเช่นกล่าวหาพักฝ่ายค้านว่ามีแต่นั่งร้านไม่มีหัว

ฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทย
มีผู้นำฝ่ายค้านในสภาพผู้แทนราษฎร
ชื่อนายแพทย์ชนละนานศรีแก้ว

แต่ผมเรียนว่าท่านมีแต่หัวนะฮะแต่ไม่มีสมอง

สิ่งที่กับผมจะพูดต่อไปนี้
เป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นในสังคมไทย

เพราะในขณะที่วันนี้คนไทยเลือดตาแทบกระเด็น
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบาก

ประเทศไทยในยุคพลเอกประยุทธ์จันโอชาไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้
มีการกู้เงินอย่างมากเป็นประวัติการ

การใช้เงินงบประมาณต้องเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง
โดยเฉพาะงบประมาณที่เรียกว่างบกลาง
ต้องใช้อย่างประหยัดเท่าที่จำเป็น
แต่พลเอกประยุทธ์ กลับอนุมัติงบกลางเป็นจำนวนมากหลายโครงการ

และผลประโยชน์ที่พี่น้องประชาชนจะได้รับ
หลับหู หลับตาอนุมัติ ให้กับคนใกล้ชิดตนเอง

แล้วให้คนเหล่านั้นไปตามเก็บเปอร์เซ็นต์เก็บผลประโยชน์

หาผลประโยชน์บนความทุกข์ของพี่น้องประชาชน
ความเป็นอย่างไร ท่านประธานตามผมมาดูครับ
การใช้จ่ายเงินงบกลางถือว่าเป็นงบประมาณของแผ่นดิน

งบกลางที่ว่านี้ก็เป็นงบที่ได้มาจากการเงินกู้

รัฐบาลนี่ต้องจัดสรรเงินงบประมาณเพื่อมาชดใช้คืนเงินกู้
และการใช้จ่ายงบกลางมีกฎหมายที่เกี่ยวข้อง

เป็นกรอบกำหนดในการใช้อำนาจดุลพินิษฐ์ในการอนุมัติงบกลาง
ให้กับบุคคลระดับนายกรัฐมนตรี

เป็นไปตามมติคอลโมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์

การใช้เงินงบกลางต้องมีความชัดเจน
งบประมาณแผ่นดินต้องใช้คุ้มค่าเกิดประโยชน์สูงสุด
พลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีเป็นผู้
พูดอยู่เสมอว่าจะปราบปรามการทุจริต
ตระหนักถึงการใช้งบประมาณไม่ให้เกิดความเสียหาย

เรื่องที่ผมจะอภิปรายในวันนี้
ผลเอกประยุทธ์ได้ใช้ดุลพินิษฐ์บิดผันอำนาจ
ใช้ต่างจากเงื่อนไขในกฎหมายและมติคณะรัฐมนตรี
การใช้จ่ายขัดแย้งต่อข้อเท็จจริงที่มีอยู่ในลักษณะ
โกงกันในที่แจ้งอย่างไม่ละอายใจ

หลักเกณฑ์การอนุมัติงบกลางตามที่คอลโมกำหนดนั้น
พลเอกประยุทธ์ได้ลงไปชี้นำ

จนถึงระดับชั้นปฏิบัติการ ในลักษณะ

โดยใช้กระทรวงอุดมศึกษา
เป็นเครื่องมือเป็นฉากบังหน้า
ทุจริตเงินหลายร้อยล้านบาท
ซึ่งตามหลักเกณฑ์ในการใช้งบประมาณ
อนุมัติเงินงบประมาณเกินกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท

เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อและการจัดจ้าง
หากไม่ทำถือว่าขัดต่อมติ
คณะรัฐมนตรีเรียกว่าหัวหัวกันกอง
คดีทุจริตเงินงบกลาง สองพันห้าสิบเอ็ด ล้านบาท
พฤติกรรมเร่งรีบ รวบรัด
ไม่มีความจำเป็นที่จะจ้างมหาวิทยาลัย
แห่งหนึ่งหรือหลายแห่งในภาคอีสาน
ที่กับผมจะได้กราบเรียนในแต่ละพื้นที่
เปิดโอกาสต้องเปิดโอกาสให้มีการแข่งขันกันอย่างเป็นธรรม
เพื่อประโยชน์ของทางราชการ ในการอภิปรายในครั้งนี้
มีการอนุมัติใช้เงินงบกลาง แบ่งย่อย
แบ่งซอยเป็นสี่กลุ่ม วงเงินรวม สองพันห้าสิบเอ็ด ล้านบาท
แต่จะแบ่งแยกแบ่งซอยยังไงก็ต้องอาศัย
กฎเกณฑ์ของกฎหมายตามที่กำหนดท่านประธาน
ข้อสังเกตและข้อพิรุษที่สำคัญก็คือว่า พลเอกประยุทธ์ไม่สนใจต่อข้อ
ทักท้วงความเห็นของสำนักงบประมาณ ที่มีข้อเสนอแนะข้อทักท้วง
ตามหนังสือสำนักงบประมาณเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อย
ซึ่งกับผมจะได้แสดงหลักฐานต่อไป กับผมขอสรุปในเบื้องต้นต่อ
ท่านประธานเพื่อให้สภาแห่งนี้ ได้พิจารณาว่าจะไว้วางใจพลเอกประยุทธ์
กระทำผิดกฎหมายมติคอลโมเพื่อประโยชน์ ต่อพวกพ้องและบริวาร
ท่านประธานครับ การกระทำของพลเอกประยุทธ์ในการอนุมัติงบกลาง
มีความผิดดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง นะครับ เป็นการกระทำความผิด
ตามพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อรัฐ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
เรียกง่ายว่าพรบหัว เนื่องจากไม่มีการจัดให้มีการประมูลประกวดราคา
จัดจ้างเฉพาะแต่กลุ่มพวกพ้องและบริวารตนเอง ในลักษณะแบ่งแยกหน้าที่การกระทำการอย่างเป็นขบวนการ
ข้อสอง กระทำผิดมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
เพราะไม่เข้าเงื่อนไขในลักษณะงานที่ต้องกระทำโดยเร่งด่วน หากทำล่าช้าจะเกิดความเสียหายต่อทางราชการ
ท่านประธานครับ โครงการที่อนุมัติมาเนี่ย
ผมบอกท่านประธานแล้วมันน่าอายครับ ไม่ได้มีความเร่งด่วนเลย
การอบรมเนี่ย เอาไปอบรม การเพาะเห็ด ส่งเสริม
โดยตั้งข้อสังเกตว่าโครงการต้องไม่ซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นของรัฐ
ถ้าพลเอกประยุทธ์อ่านหนังสือของสำนักงบประมาณเป็นนะครับ
หรืออ่านออกนี่ย่อมทราบดีว่า ไม่สามารถอนุมัติงบกลางได้
เขาได้ท้วงติงมาแล้วแต่ท่านก็ยังฝืนอยู่
นอกจากนั้นแล้ว สำนักงบประมาณยังมีหนังสือเตือนว่า
หากมีหน่วยงานอื่นที่มีความซ้ำซ้อนซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีองค์ความรู้
ความชำนาญ ความสามารถในการวิเคราะห์ มีหน้าที่โดยตรงกับโครงการดังกล่าวแล้ว
ต้องให้หน่วยงานนั้นทำแต่พลเอกประยุทธ์ไม่ฟังครับท่านประธาน
กับอนุมัติเงินงบกลาง สองพันห้าสิบเอ็ด ล้านบาท ให้กับกระทรวงอุดมศึกษาดำเนินการ
โดยอ้างความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด
ท่านประธานครับ ผมจะอธิบายท่านประธานว่าเขาโกงกันได้
ภายในวันเดียวตอนอนุมัติงบประมาณเนี่ย
ขอรับการสนับสนุนงบประมาณนี่วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นุมัติวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ทั้งๆที่โครงการที่ของงบกลางเนี่ย จะต้องคอยเพื่อรับฟังความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเสียก่อน
แต่วันเดียวนะครับอนุมัติกันแบบเร่งรีบมาก
ปฏิบัติผิดกฎหมายระเบียบของการปฏิบัติทางราชการ ผมเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์เขาไม่สนใจครับ
ไม่สนใจข้อทักท้วงของใครทั้งสิ้นเพราะคิดว่าในประเทศนี้
ตัวเองเป็นใหญ่ไม่มีใครกำลาบตนเองได้ นับตั้งแต่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกจนถึงปีหกห้า
ผมเรียนว่าปีนี้เป็นปีที่แปด พลเอกประยุทธ์อาจจะยังไม่ได้ตอบแทนพรรคพวก
ที่มีส่วนสนับสนุนให้ตนเองเป็นนายกรัฐมนตรี ที่อุตส่าห์ออกแรงเป่านกหวีด
และต่อมาได้มีการจัดตั้งพรรคการเมือง และพลเอกประยุทธ์เองได้ตั้งให้เป็นรัฐมนตรีแล้ว
คงยังไม่หนำใจครับท่านประธาน คิดว่ายังไม่เพียงพอ
ต่อมาเมื่อได้เป็นรัฐมนตรีและพลเอกประยุทธ์ก็ยังสนับสนุนงบประมาณไปตบรางวัลให้รัฐมนตรี
ซึ่งเป็นเครือข่ายของพวกตนนะครับ เพิ่มเติม
ไปที่กระทรวงอวครับท่านประธาน ในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้า
กระทรวงอุดมศึกษาได้รับงบประมาณ พิเศษนะครับไม่เกี่ยวกับงบปกติ
ล้านบาท เป็นงบประมาณที่เกิดจากงบกลางนะครับ
ในช่วง สอง ปี ปี หกสี่ กับ หกห้า จำนวน สิบสาม โครงการ
วงเงิน หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท ได้รับการจัดสรรให้จ่ายเงินจากเงินกู้
ตามพรบกระจายอำนาจให้กระทรวงการคลังกู้
เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ จำนวน สิบเจ็ด โครงการ
ล้านบาท งบประมาณจากเงินกู้
แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจากการระบาดของโรคโควิด
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง ล้านบาท รวม สามหมื่น กว่าล้านบาท
น่าเสียดายเงินครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
การรีเริ่มโครงการเพื่อกระทำการทุจริตที่กับผมจะนำเรียนต่อไปนี้
โครงการเป็นโครงการที่ซ้ำซ้อนกับกระทรวงเกษตรและสากร
ไม่มีความจำเป็นอย่างเร่งด่วน
ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์เข้าไปชี้นำให้มีการทำโครงการนี้เกิดขึ้น
เปิดโอกาสให้กระทรวงอว เปิดเรื่อง
และคณะรัฐมนตรีอนุมัติภายในวันเดียว ขอวันที่ สิบเก้า อนุมัติวันที่ ยี่สิบ
ในครั้งนี้พลเอกประยุทธ์เป็นผู้ก่อทั้งสิ้น
เป็นการขัดต่อคอลโมมติคอลโมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
แบ่งย่อยแบ่งซอยเป็นสี่มหาวิทยาลัย
ตามสไลด์ที่ผมจะขอชี้แจงดังต่อไปนี้นะครับ
มหาวิทยาลัยมหาสารคามสองโครงการเจ็ดร้อยสิบเจ็ดล้านบาท
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน สามร้อยหกสิบแปด ล้านบาท
มหาวิทยาลัยแม่โจ้ หนึ่งโครงการ ห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สี่ร้อยแปด ล้านบาท
แห่งนะครับท่านประธานครับ
โครงการดังกล่าวมีข้อพิรุธมากมาย
ผมยกตัวอย่างโครงการหนึ่งนะครับ

เมื่อวันที่มีการประชุมคณะกรรมาธิการติดตามการใช้จ่ายงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎร
ที่มีท่านชายาพรมมาเป็นประธาน
ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยได้โทรโฟนอินเข้ามาในกรรมาธิการ
อีกทั้งนายกสภามหาวิทยาลัยขออนุญาตเอ่ยนาม ท่านดรอำนวยยศสุข
เขาบอกว่าถ้าไทยทำโครงการนี้มีโอกาสติดคุก
ท่านประธานครับ โครงการดังกล่าวมีข้อพิรุธมากมาย

ขั้นตอนนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
การอนุมัติโครงการต่างให้มหาวิทยาลัยรับงานไปทำ
ด้วยการใช้งบประมาณที่ส่อไปในทางทุจริต

จากพักร่วมรัฐบาลที่มีพฤติกรรมการที่กล่าวมาแล้วจะได้ประโยชน์

ที่คอยจุดบุหรี่ไฟฟ้าให้พลเอกประยุทธ์

เป็นคนใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์
ตามไปติดต่อขอรับผลประโยชน์
จากงบประมาณดังกล่าวทุกมหาวิทยาลัย

อนุมัติเงินไปยังมหาวิทยาลัยสี่แห่ง
แต่เฉพาะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
ที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
กับผมได้ทำการตรวจสอบข้อมูล
การใช้งบประมาณเนื่องจากพื้นที่การอบรม
อยู่ในเขต อำเภอต่างๆในเขตจังหวัดนครราชสีมา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอศรีคิ้ว
อำเภอสูงเนินและอำเภอเมือง
ซึ่งกับผมเป็นผู้แทนราษฎรอยู่
จึงทำให้ทราบข้อมูลการทุจริตเป็นอย่างดี
กับผมจะนำเสนอท่านประธานถึงการทุจริต
การดำเนินการในส่วนของมหาวิทยาลัย

พฤติการการทุจริตงบกลาง
และบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการทุจริต
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
วงเงินก็ประมาณ สามร้อย หกสิบแปด ล้านบาท

โครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีนวัตกรรม
ด้านเกษตรกรรมและสมุนไพร
อ่านชื่อโครงการนี้สวยหรูครับท่านประธาน

การอบรมนี่ไปอบรมการปลูกเห็ด
ไปอบรมการพืชสมุนไพร

การใช้สมุนไพรไปบวกกับกัญชา นะครับ
ไม่ใช่นวัตกรรมใหม่แต่อย่างใดเลยนะครับท่านประธาน
เพื่อให้ท่านประธานได้เห็นภาพของกระบวนการทุจริต
กับผมขอกล่าวถึงบุคคล
บุคคลที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตดังต่อไปนี้ครับ

พลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรี ทุจจงใจทุจริตต่อหน้าที่
เป็นผู้ที่มีอำนาจอนุมัติเงินงบกลางโดยตรง
บิดผันการใช้อำนาจใช้ในทางทุจริต
จงใจใช้งบกลางเพื่อให้พักร่วมรัฐบาลพักหนึ่ง
และลูกน้องคนสนิท เข้ามาหากินในงบประมาณ
ไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริง
พลเอกประยุทธ์ ยังมีลูกน้องเป็นข้าราชการการเมืองคนหนึ่งครับ
ปัจจุบันยังทำงานรับใช้พลเอกประยุทธ์อยู่
ที่มีชื่อในวงการการเมืองว่าในสอปากเสีย

ในสอคนนี้เนี่ยเป็นคนไปเจรจาขอเงิน ส่วนแบ่งจาก
เอเย่นลอตเตอรี่นะครับจากผู้ประกอบการ
คนคนนี้เป็นการประสานงานจากการทุจริต
วิ่งประสานงานไปยังมหาวิทยาลัยต่างที่ได้รับงบประมาณ
ทั้งทั้งที่ไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่ของตน
เจรจาเรื่องผลประโยชน์
ผมยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งให้ท่านประธานทราบก็ได้ครับ
เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา
นายสอเนี่ยได้เดินทางไปมหาวิทยาลัยแม่โจ้
เพื่อไปเจรจาผลประโยชน์
โชคดีนะครับผมต้องขอชมท่านอธิการแม่โจ้

ภายหลังนี่ท่านอธิการเอาอาจารย์มาหลายคนนะครับ
ก็เลยการพูดจาเลยเริ่มติดขัดเริ่มลำบากไม่กล้าพูด
นายนี้จะมีชื่ออยู่ในลำดับที่สามนะครับที่ผมจะได้กล่าวต่อไป
บุคคลที่สองที่เกี่ยวข้องกับการทุจริต

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา
กำกับดูแลสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศ
มีส่วนรู้เห็นกับการดำเนินการทุจริตการใช้จ่ายงบกลาง
เป็นโครงการที่ซ้ำซ้อนกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทั้งทั้งที่รู้นะครับ
แต่มีเจตนาเพื่อให้มีโครงการดังกล่าวเกิดขึ้นเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อตนเองและพวกพ้อง

นายเสกสกล อัฏฐาวงศ์ อดีตกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นองคลักษ์ ให้กับพลเอกประยุทธ์ นะครับ
โดยนายเสกสกลเป็นผู้ประสานงาน งบประมาณในการดำเนินการโครงการดังกล่าว
ตามหนังสือที่นลศูนย์สี่ศูนย์สามกนสามห้าห้าศูนย์ ลงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพัน
ท่านประธานดูจากสไลด์บนจอนะครับ จะเห็นว่าโทรโข่งนายกเนี่ย ได้ มีการกล่าวนะครับ
มีชื่อนายเสกสกลอยู่ในเอกสารดังกล่าวอย่างชัดเจนว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
และหลายครั้ง โครงการในกระทรวงอวของนายเสกสกลเนี่ย
พยายามไปปรากฏตัวครับ ไปปรากฏตัวตามที่ต่างๆที่กระทรวงอวมีการอบรม
โครงการนะครับ หลายเรื่องหลายราว
เมื่อเช้าเนี่ยผมฟังท่านสสสมคิดเชื้อคงเนี่ยได้อภิปรายนะครับ
ก็ยังมี บุตรสาวบุตรชายเนี่ย ได้ใช้สิทธิพิเศษไป ไปเป็นตำรวจนะครับ
ทั้งที่ไม่เคยได้ผ่านหลักเกณฑ์ ที่ถูกต้องแต่อย่างใดนะครับ
ล่าสุดเนี่ย เมื่อสักสองสัปดาห์ก่อน
ปรากฏตัวในหลักสูตรอบรมหลักสูตรวินของกระทรวงอุดมศึกษานะครับ
จัดที่โรงแรมมาริออทกรุงเทพ
เพื่อแสดงว่าตนมีส่วนร่วมกับโครงการนะครับ

ผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลและบุคคลภายนอกเป็นนักการเมืองรวมจำนวนสี่ราย
อักษรย่อดังต่อไปนี้นะครับ
อธิการคอละครังนะครับ
เป็นอดีตรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตสกลนคร
ที่ผ่านมามีความสนใจเรื่องการพัฒนากัญชา
เอามหาวิทยาลัย ไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
ทั้งทั้งที่มหาวิทยาลัยนั้นต้องมีความเป็นกลาง ไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
แต่กลับมาทำงานรับใช้นักการเมืองที่กระทำการทุจริต
คนที่สอง ชื่อดรนอ เป็นหัวหน้าโครงการ
ดรนอคนนี้ชื่อเล่นว่าดรแจง เมื่อปี สองพันห้า
เคยถูกร้องเรียนว่าอบรมผิดระเบียบตามพรบวิชาชีพ
คนคนนี้มีความสนใจเรื่องกัญชาและยาสมุนไพร
เป็นหัวหน้าโครงการหลายโครงการของมหาวิทยาลัย
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา
คณะกรรมการติดตามการใช้จ่ายงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎร
ได้เรียกมาให้ข้อมูลหลายอย่างนะครับ
ในการตอบข้อสักถามปรากฏว่าตอบไม่ได้สักข้อนะครับ

คนที่สาม ดรสอ เป็นผู้ร่วมโครงการนี้
ไม่เคยมีความรู้หรือประสบการณ์ใด

ผลงานที่ผ่านมานะครับเป็นนักวิจัยการ พันปลาน้ำจืด
สามท่านนี้เป็นกลุ่มสกลนครที่ย้ายมาอยู่ที่โคราชนะครับ
คนที่สี่ คนนี้เป็นนักการเมืองนะครับ
ชื่อนายสุกิตวัชละมาลีกุล

ปัจจุบันเป็นสมาชิกพักการเมืองพักหนึ่ง
ที่เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
เป็นคนดำเนินการหาคนเข้าร่วมในโครงการ
ทั้งทั้งที่การจัดการอบรมครั้งนี้
เป็นหน้าที่ของมหาวิทยาลัยที่ต้องประสานงานกับฝ่ายราชการ
ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเกษตรอำเภอพัฒนาชุมชนหรือวิสาหกิจชุมชน
ไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับโครงการเลย
มีข้อพิรุษนะครับว่า

จะต้องเป็นอาจารย์ในสถาบันที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการอบรมเป็นพิเศษ

มีการนำการเมืองเข้ามาแทรกแทรงในมหาวิทยาลัย

เพื่อชี้ให้เห็นถึงพฤติกรรมการทุจริตครั้งนี้

ยังมีเครือข่ายทุจริตของประยุทธ์นะครับ
ในลักษณะการช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกัน
ตามเอกสารที่ผมจะได้กราบเรียนครับ

รู้ดีว่าเป็นหน้าที่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กับผมมีหลักฐานข้อท้วงติงของสำนักงบประมาณ
โครงการดังกล่าวมีความซ้ำซ้อน
ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องจัดทำโครงการ

นี่นะครับคือหนังสือที่
สำนักงบประมาณได้ทำถึงบอกว่า
โครงการดังกล่าวนี้มีข้อสังเกตว่า
ซ้ำซ้อน กับกระทรวงเกษตรและสกร

ไม่ใช่ของมหาวิทยาลัย หรือกระทรวงอุดมศึกษา
ข้อสองกระบวนการอนุมัติโครงการ
เป็นไปอย่างเร่งรีบรวบรัดภายในวันเดียว
ทั้งทั้งที่มีวงเงินสูงถึง สองพันห้าสิบเอ็ด ล้านบาท
โดยไม่มีความซื่อสัตว์สุจริต
ดผันการใช้อำนาจโดยขัดต่อมติ
คณะรัฐมนตรีดังที่กับผมจะได้กราบเรียน

อักษรเมื่อขยายแล้วมันเล็กหน่อยนะครับ

ด้านบนซ้ายนี่สิบเก้าแล้วก็ด้านขวานี่

ข้อสาม กระบวนการจัดจ้าง
ไม่เป็นไปตามกฎหมายและมติคอลโลมอ
ที่ต้องมี ให้มีการแข่งขันเอื้อประโยชน์ให้รัฐมนตรีอวไปจัดสรรบรรดาคนสนิท
เอาคนสนิทของมหาวิทยาลัยสี่แห่งเนี่ยไปดำเนินการโดยไม่มีการแข่งขันราคา
และตรวจสอบคุณสมบัติ ทั้งๆที่บุคคลที่มีความรู้ความสามารถนี่
ต้องอยู่ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ท่านประธาน เรื่องนี้เนี่ยผมเห็นว่า รัฐมนตรีทั้งคณะต้องรับผิดชอบ
เพราะว่าการร่วมกันลงมติคอลโลมอในการอนุมัติงบกลางเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน
ปล่อยให้เงิน สองพันห้าสิบเอ็ด ล้าน หลุดไปอยู่ในมือของผู้ทุจริตในวันเดียว
เกิดเงินทอนโดยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท
ท่านประธานคิดว่า เงินจำนวนนี้เป็นเงินไม่น้อยเดี๋ยวผมจะชี้เห็นว่ามัน หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทได้ยังไง
วันนี้บรรดารัฐมนตรีร่วมคณะจะต้องใช้ดุลพินิจ
พิจารณาให้ดีว่าจะยอมให้พลเอกประยุทธ์
และดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษากระทำการโดยผิดกฎหมาย
และผิดต่อมติคอลโมดังกล่าว ท่านประธานครับ
ภายหลังที่คอรมออนุมัติ ฝ่ายปฏิบัติการตั้งแต่กระทรวงอว.
ก็ได้วางแผนการทำทุจริตเพื่อเก็บเงินทอน
โดยมีการแบ่งย่อยซอยแบ่งงานกับสี่มหาวิทยาลัย
ดังที่กับผมจะขอยกตัวอย่างการอบรมที่ได้ดำเนินการไปแล้วของมหาวิทยาลัย
เทคโนโลยีราชมงคลอีสาน นะครับที่มีการอบรมสถานที่อบรมคือ
วิทยาลัยเกษตรกรรม จังหวัดนครราชสีมาที่อำเภอศรีคิ้ว
ซึ่งกับผมจะขอ ให้ท่านประธานได้ดูเอกสารนะครับ
เป็นเอกสารจริงในการใช้จ่ายงบประมาณที่พลเอกประยุทธ์และกลุ่ม อนุมัติให้กลุ่มผู้ทุจริตนะครับ นะครับ
จะเริ่มจาก งบประมาณนะครับมีค่าวิทยากร วิทยากรภาคบรรยาย วิทยากรภาคปฏิบัติ
แล้วก็การอบรมจะมีค่าอาหารนะครับสี่มื้อ ค่าเบรกสี่มื้อ มีค่าเอกสาร ค่าเช่าที่พัก
การอบรมนี้อบรมสองวันครับท่านประธานแล้วต้องมีการค้างคืน
ค่าวัสดุ ค่าสนับสนุนปัจจัยการผลิต อันนี้น่าสนใจนะครับ สองร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท
แล้วก็มีค่าบำรุงมหาวิทยาลัย ผมไม่เคยเห็นนะครับท่านประธาน
เอาเงินงบกลางนี่มาจ่ายเงินค่าบำรุงมหาวิทยาลัย แล้วก็มีค่าบริหารโครงการอีก สิบแปด ล้านบาท
อันนี้เป็นรายละเอียดโครงการที่ พลเอกประยุทธ์ได้อนุมัติไป
ท่านประธานครับ อีกภาพหนึ่งผมจะเปรียบเทียบให้เห็นถึงว่า
อันนี้งบประมาณที่อนุมัตินะครับ จะเปรียบเทียบว่าการดำเนินการของกลุ่มผู้ทุจริต
ที่ได้มีการอบรมไปแล้ว ที่สถานีวิทยาลัยเกษตรบ้านใหม่สำโรงนะครับ
ที่จังหวัดนครราชศรีมาไปสไลด์ที่สิบสามครับ
ลำดับที่หนึ่ง วิทยากรอบรมบรรยายต้องอบรมสองวัน วันละสี่ชั่วโมง
อบรมจริงวันเดียวครับท่านประธาน อบรมวันเดียวเงินจ่ายจริง สองแสนสองหมื่นสองพัน บาท
เสียหายไป สองแสนสองหมื่นสองพัน บาท ค่าวิทยากรปฏิบัติต้องอบรม สอง วัน สิบสอง ชั่วโมง

อบรมจริงแค่สี่ชั่วโมง เสียหายไป ห้าจุดเก้า ล้านบาท
ค่าอาหารสี่มื้อ ได้รับจริงแค่หนึ่งมื้อ นะครับ
ผมคิดเป็นเงินหนึ่งมื้อมื้อละร้อยห้าสิบบาทนี่ ได้ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นบาท
หายไปสิบหกล้านบาท ค่าเอกสารต้องแจกทุกคน
ผมได้สอบถามจากผู้เข้ารับการอบรม
บอกว่าได้รับเอกสารอย่างไรหรือไม่
ทุกคนตอบว่าไม่มีเอกสารแจกแต่อย่างใดครับ
เสียหายไปอีกสามล้านเจ็ดแสนบาท
ค่าเช่าที่พักตั้งไว้ สิบแปด ล้านนะครับ

ไม่มีการจัดให้ผู้เข้ารับการอบรม
ได้ไปนอนค้างคืนตามเอกสารแต่อย่างใด
ผมทราบมาว่ากลุ่มผู้ทุจริต
เพื่อเตรียมออกสารรับรองเท็จในการ ให้พี่น้องประชาชน
เก็บบัตรประชาชน กับสำเนาทะเบียนสำเนาทะเบียนบ้านของพี่น้องประชาชน
เพื่อไปสร้างเอกสารในการเบิกเงิน
ค่าวัสดุในการฝึกอบรมไม่มีเลย
ต้องสนับสนุนปัจจัยการผลิตให้กับผู้เข้ารับการอบรม
อันนี้ทุจริตอย่างหนักท่านประธาน
ล้านบาทไม่มีการแจกปัจจัยการผลิต

ผู้เข้ารับการอบรมหนึ่งคนต้องได้เงินสนับสนุนปัจจัยการผลิตเป็นเงิน เจ็ดพัน บาท
บำรุงมหาวิทยาลัยไม่มีหรอกครับ
ไม่มีการอบรมไหนต้องไปจ่ายค่าบำรุงมหาวิทยาลัย
แต่ก็ยังตั้งไว้ สิบห้า ล้านบาท
ค่าบริหารโครงการ สิบแปด ล้านบาท
ผมไม่ทราบว่าผ่านการพินาของสำนักงบประมาณแล้วก็คอลโมมาได้อย่างไรนะครับ

เอาเงินที่เสียหายเงินที่จ่ายจริงเนี่ย ไม่กี่ล้าน
คิดเงินที่ทุจริต สามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทครับท่านประธาน
จากงบประมาณ สามร้อยหกสิบแปด ล้านบาท
ในกรณีที่ถ้ากลุ่มผู้ทุจริตนี้ อบรมครบตามโครงการ นะครับ
ผมถ่ายแบบจำลองในการอบรมจริง ที่อบรมประชาชนไปแล้ว หนึ่งหมื่น คน

การนำงบประมาณมาลงพื้นที่เป็นเรื่องดี
แต่ประชาชนต้องได้ประโยชน์อย่างเต็มที่
พลเอกประยุทธ์กับเครือข่าย
กับใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือ
เกณฑ์ประชาชนมาเข้ารับการอบรม
เครื่องมือหากินในการทุจริตการอบรม
การอบรมครั้งนี้ผู้เข้ารับการอบรม
ต้องเป็นพี่น้องเกษตรกร
เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนต้องได้รับประโยชน์
แต่ในความเป็นจริงมีการเกณฑ์เข้ามาอบรม
ใครก็ได้เข้ามาไม่ใช่กลุ่มเป้าหมาย
ซึ่งผิดวัตถุประสงค์ของโครงการ
เอาค่าเฉลี่ยของผู้เข้ารับการอารมณ์

ประชาชนคนเข้ารับการอบรมคนหนึ่ง
ต้องได้ผลประโยชน์ เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท
ผมตีว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อคน
แต่สิ่งที่ประชาชนได้รับในการอบรมครั้งนี้
เขาจ่ายเงินสี่ร้อยบาทกับข้าวหนึ่งกล่องเท่านั้นเอง

ผมได้ชี้เห็นให้ท่านประธานและพี่น้องประชาชน
ที่เขารับการอบรมได้ทราบข้อเท็จจริง
ของการทุจริตที่เกิดขึ้น
ซึ่งถือว่าความผิดได้สำเร็จแล้ว
และหลังจากที่กับผมได้ยื่นคำร้อง
ต่อคณะกรรมาธิการติดตามการใช้จ่ายงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎร
การอบรมนี่เขาเปลี่ยนสถานที่เลยครับ

โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
จัดการฝึกอบรมเปลี่ยนไปหลายที่ ใครถามก็ไม่รู้เรื่องนะครับ
เหมือนหลบซ่อนในการอบรมท่านประธานที่เคารพครับ
พี่น้องประชาชน ผมส่งข่าวไปถึงพี่น้องคนโคราช
ที่เป็นจุดรับตั้งงบประมาณและพี่น้องประชาชนที่อีกสามมหาวิทยาลัย
ไม่ว่าจะเป็นแม่โจ้สารคามนะครับ
ให้ติดตามการใช้จ่ายงบประมาณในการฝึกอบรมของกระทรวงอว.
อย่าเป็นเครื่องมือให้เขานะครับ
ที่โคราช ค่าใช้จ่ายต่อหอหนึ่งหมื่นบาท
ประชาชนต้องได้ปัจจัยการผลิตต่อหัว เจ็ดพัน บาท
สิ่งที่ประชาชนได้รับคือเงินสี่ร้อยบาทกับข้าวแค่กล่องเดียว
ผมเรียนว่า หากโครงการนี้แล้วเสร็จจะมีการทุจริตมากถึงไม่น้อยกว่าสามร้อยล้านบาท
จากงบประมาณ สามร้อยหกสิบแปด ล้านบาท
ถ้าคิดยอดเงิน จาก สองพันห้าสิบเอ็ด ล้านบาทที่พลเอกประยุทธ์อนุมัติไปเนี่ย
จะมีการทุจริตถึง หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท
ถามว่าเงินเหล่านี้เข้ากระเป๋าใครเรื่องแบบนี้ถ้าหัวไม่ใส่
หางไม่กระดิกหรอกครับท่านประธาน
พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ปล่อยให้นักการเมืองคนใกล้ชิดและเครือข่ายทุจริต
มีการดำเนินการแบบไม่อายฟ้าดิน

บนความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน

เกี่ยวกับการเดือดร้อนในสถานการณ์โควิด
ผมมีข้อสังเกตข้อพิรุษกรณีจงใจการทุจริต
งบกลางกรณีที่เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล

มีการสมรู้ร่วมคิดในระดับปฏิบัติการ
ระหว่างรัฐมนตรีกับผู้บริหารมหาวิทยาลัยต่าง
โดยมีนายเสกสกลคนสนิทของนายก

อ้างเอาสถานการณ์โควิดเป็นเหตุบังหน้า

อ้างสถานการณ์การว่างงาน
เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร

การอบรมไม่มีเรื่องใดที่เกี่ยวข้องกับ
การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
สถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่อย่างใด
มีแต่เพียงไปแนะนำการปลูกเห็ด
สมุนไพรโดยเฉพาะอย่างยิ่งกัญชา
อกจากนั้นยังไม่เคยมีการประเมินผลถึงความสำเร็จ

และผลกระทบความคุ้มค่าของโครงการแต่อย่างใด
ข้อสาม ไม่ใช่ภารกิจหลักของกระทรวงอุดมศึกษา
กำกับดูแลมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ
โครงการที่ทำเนี่ย มันต้องโครงการที่แสดงออกว่า

ตัวอย่างเช่นการคิดค้นข้าวพันธุ์ใหม่
ที่สามารถให้ผลผลิตต่อไล่สูง
หรือการพัฒนาโดรนเพื่อใช้ในการเกษตร
แต่กลับไปทำงานที่กระทรวงอื่นเขาทำอยู่แล้ว
เช่นการอบรมของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
เรื่องเห็ด เรื่องส่งเสริมการปลูกกัญชา
ซึ่งขณะนี้การปลูกกัญชาการส่งเสริมกัญชาเนี่ย

ยังเป็นที่กังขาของประชาชนเลยว่ามันดีหรือมันไม่ดีกันแน่
ข้อสุดท้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้า
กรรมาธิการติดตามการใช้จ่ายงบประมาณได้เชิญตัวแทนมหาวิทยาลัยทั้งสี่แห่ง
มาพบและได้สอบถามทุกแห่งนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้สอบถามตัวแทนจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
มีผู้ชี้แจงมาสี่คนตอบคำถามไม่ได้สักคำถามท่านประธาน
ผมยกตัวอย่างนะครับ ที่ประชุมถามว่าการอบรมแต่ละครั้ง
ทำไมผู้เข้ารับการอบรมจึงไม่ต้องเซ็นชื่อเข้ารับการอบรม
แต่มีการเก็บบัตรประชาชนล่วงหน้าก่อนวันอบรม
ผู้ตอบตอบไม่ชัดเจน โครงการอบรมกำหนดสองวัน
ทำไมจึงอบรมเพียงครึ่งวัน ผู้ตอบก็ตอบบ่ายเบี่ยงว่า ทำตามโครงการ
ที่ประชุมถามว่าทำไมอาหารจัดให้ผู้เข้ารับการอบรมเพียงมื้อเดียว
ทั้งทั้งที่โครงการกำหนดให้สี่มื้อ ไม่ตอบครับ ตอบบ่ายเบี่ยงไปว่าทำตามโครงการ
ที่ประชุมถามว่าโครงการนี้มีค่าใช้จ่ายต่อหัว หนึ่งหมื่น บาท
ทำไมพี่น้องประชาชนได้รับค่าตอบแทนแค่สี่ร้อยบาทกับข้าวหนึ่งกล่อง
ผู้ชี้แจงตอบไม่ได้ ที่ประชุมถามว่าการอบรมต้องดำเนินการสองวันติดต่อกัน
และผู้รับการอารมณ์ต้องพักค้างคืนหนึ่งคืนตามข้อเสนอของโครงการ
แต่ในความจริงมาแค่ครึ่งวันและไม่มีการจ่ายเงินค่าที่พักแต่อย่างใด
สุดท้ายที่ประชุมถามว่า โครงการเขาให้อบรมรุ่นละสองร้อยคน
ทำไมต้องทำการอบรมทีละพันคนนะครับ เพราะว่าการอบรมทีละพันคน
ในเรื่องของการถ่ายทอดเนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับ
ท่านประธานครับ ผมต้องเรียนท่านประธานที่เคารพว่า
ขบวนการทุจริตเครือข่ายประยุทธ์มีการดำเนินการทุจริตในสองกลุ่ม
กลุ่มแรกเป็นกลุ่มระดับนโยบายรีเริ่มโครงการในการจัดหางบประมาณโดยมิชอบ
กลุ่มนี้ประกอบไปด้วยพลเอกประยุทธ์จันโอชา นายอเนกเหล่าธรรมทัศน์
นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มระดับปฏิบัติการ
ดำเนินการบริหารงบประมาณเพื่อหาผลประโยชน์จากการทุจริต
กลุ่มนี้ประกอบด้วยอธิการคอลคัง ดรนหัวหน้าโครงการ ดรสผู้ร่วมโครงการ
และนายสุกิตวัชละมาลีกุลที่ปรึกษาโครงการ
ทั้งสองกลุ่มนี้มีนายเสกสกลเป็นผู้ประสานงานแบ่งแยกหน้าที่กันทำ
และหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ กับผมจะรวบรวมหลักฐานทั้งหมด
เพื่อยื่นคำร้องไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชต่อไป
ผมเรียนว่าพลเอกประยุทธ์ ไม่เคยใส่ใจในเรื่องการปราบปรามการทุจริต
มีหนำซ้ำตนเองยังทุจริตต่อหน้าที่ เจตนาเอางบประมาณไปให้พวกพ้องหากินเพื่อผลประโยชน์
ผมไม่แปลกใจครับท่านประธาน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย
ปปชระบุว่าองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติได้เผยแพร่ดัชนีการรับรู้การทุจริตปี หกสี่
ประเทศไทยอยู่ลำดับที่หนึ่งร้อยสิบ ตกต่ำลงเรื่อยๆตลอดตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ เข้ามาบริหารประเทศแปดปี
ผมจึงเรียนท่านประธานว่าผมเสียดายเวลานะครับแปดปีที่ผ่านมาเนี่ย
ถ้าได้คนอื่นเป็นนายกในประเทศคงไม่เป็นอย่างนี้นะครับ
ด้วยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายที่กับผมได้อภิปรายมาดังกล่าวข้างต้น
พลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้าผู้บริหารราชการแผ่นดิน ไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีความสุจริต
จงใจกระทำผิดต่อนโยบายเรื่องการปราบปรามการทุจริต ที่ได้แถลงต่อรัฐสภา
กระทำผิดต่อกฎหมายหัวกฎหมายจัดซื้อจัดจ้าง
กระทำผิดต่อมติคณะรัฐมนตรีในลักษณะบิดผันการใช้อำนาจ
ทำให้งบประมาณของแผ่นดินที่ต้องกู้มาในยามที่ประเทศเกิดวิกฤต
เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า เสียหาย
แต่พลเอกประยุทธ์ยังหาช่องทางการทุจริต
โดยเสกสรรปั้นแต่งในโครงการที่ไม่ควรจะเกิด
ให้ซ้ำซ้อนกับกระทรวงเกษตรและสากร
อีกทั้งการอนุมัติโครงการเป็นไปโดยความเร่งรีบ
รวบรัฐเพียงวันเดียวฝ่าฝืนต่อมติคณะรัฐมนตรี
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักงบประมาณ
ไม่มีการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรม
การกระทำตามที่ได้กล่าวมาถือว่าผิด
เป็นการกระทำที่ผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ทำให้ประเทศชาติและประชาชนเสียหาย
กับผมจึงไม่อาจไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

และก็ขอให้สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร เมื่อได้ฟังคำอภิปรายของกับผมแล้ว
ช่วยกันลงมติไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เพื่อไม่ให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปขอขอบคุณครับ